คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาแบบนี้ก็ยังมีอยู่เรื่อย ปาร์ตี้วันเกิด
ลักลอบเล่นการพนันพาไปดูสองที่เลยนะคะ
ไปดูที่สงขลาก่อนครับแอบเล่นการพนันกันแล้วเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
โอ้โหคงไม่ต้องบรรยายเนอะเขาก็หนีกันแบบคือเล่นกันอยู่ข้างล่าง
หนีขึ้นข้างบนไปซ่อนในครัวไปซ่อนในห้องไปในอะไร
แต่เจ้าหน้าที่เขาไปตั้งแต่เขาปีนขึ้นไปข้างบนเลยนะ
คือเข้าสองทางเข้าทั้งจากด้านบนแล้วเข้าทั้งจากด้านล่าง

ตอนนี้ได้รับแจ้งจากสายลับนะครับว่ามีการลักลอบเล่นการพนันนะครับ

วิ่งแล้ววิ่งแล้ว หยุดหยุดหยุด หยุด
ผมฟู ออกมา ของล้างของล้างเนี่ยโยมเลย มามามามา
เฮ้นี่เขาเห็นแล้วนี่ตำรวจเห็นแล้วนี่ตัว
คุณผู้ชม เชื่อว่าคุณผู้ชมคงไม่รู้เนาะ เห็น คน
มามาไหนอะไหนมุมดำ
เห็นไหม นี่ เออ ด้วยความที่ทรงผมเขาด้วยไง อัฟโรไง

ผมโผล่ไงคือคงไม่รู้ว่าผมแบบโผล่ขึ้นมาเป็นกองผ้าตัวเองก็ไปซ่อนอยู่หลังก
เขาเห็นแล้วนี่ตำรวจเห็นแล้วนี่ตัวไอ้ย่อไปได้เลย
อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่มาจากทางข้างบนด้วยด้านล่างด้วยมาสองทางเลยหลบไปไหนไม่ได้
หลบอยู่ในกองผ้าก็โดนจับได้อยู่ดีเนี่ยมาซ่อนอยู่แบบนี้นะคะ ครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้นสองคูหานะคะที่ตำบลคลองแหที่สงขลาค่ะ
เขาลักลอบเล่นไพ่กันบ่อยแอบเล่นไพ่กันเป็นประจำ
พอรู้ว่าตำรวจมาเขาก็หนีกันนะคุณผู้ชมบางคนก็กระโดดลงมาจากชั้นสอง
บางคนก็วิ่งขึ้นไปด้านบนแต่ตำรวจเขาก็นี่ปีนอย่างนี้เลย
ปีนหนีเลย โอ้โห มันอันตรายมาก แต่ไม่กลัวคือจะหนียังไงก็ต้องหนีเห็นไหม
แต่ตำรวจบอกว่าไม่รอดนะคะไม่รอดค่ะเนี่ยค่ะก็เห็นเต็มเต็มว่าคุณปีนหนีแบบเนี้ย
ถ้าปีนลงมาไม่ได้ก็ต้องเข้าไปเหมือนเดิมก็ไปเจอเจอเจ้าหน้าที่ข้างในเลย
ก็โดนค่ะใครที่หนีไปแอบในห้องนอนใครที่หนีไปอยู่ตามมุมห้อง
ใครที่หนีไปในห้องครัว โดนรวบตัวได้หมดค่ะสิบคน
นี่นะคะในครัวก็มีเห็นไหม ทำกับข้าวกันอยู่ เป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงแปดคนค่ะ
เจ้าของบ้านคือนางนิตยาไตรศรีนะคะเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นคนจัดให้เล่นไพ่ด้วย
ของกลางมีไพ่สิบเอ็ดสำรับเงินสดอีกจำนวนนึงครับนี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปที่สภ.หัดใหญ่
ดำเนินคดีข้อหาเล่นการพนันและร่วมกันฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา
ร่วมกันฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินเจ้าของบ้านโดนเพิ่มอีกหนึ่ง
ทีนี้ค่ะ ปาร์ตี้วันเกิดค่ะชนบุรีตำรวจไปทลายปาร์ตี้วันเกิดฝ่าฝืนพร
ภูมิไงภูมิคุ้มกันมันดีแล้วปาร์ตี้ได้
คือติดแล้วก็มีสิทธิ์ติดอีกนะฮะ

ทางภูมิกับสพนปรือชนบุรีนะคะ
ได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านก็เลยนำกำลังไปจับนะคะ

จับได้ตั้งสิบแปดคนนะที่ไปปาร์ตี้กันเนี่ยค่ะ

คนสปลาวเจ็ดนะคะ มียาเสพติดด้วยไง
ปัญหาเนี่ยมียาไอซ์มียาอีมียาเค

นี่ไงนี่ไงเจ้าหน้าที่ชี้ให้ดูหมดเลยนะคะ

บางคนเข้ามาจากจังหวัดสมุทรสาครพื้นที่สีแดงเข้มด้วยซ้ำ
และยังไม่มีใครฉีดวัคซีนเลยสักคนหนึ่ง
มาจัดปาร์ตี้วันเกิดกันแบบนี้
เป็นวันเกิดของนายสนองอายุ๓๒
เจ้าของวันเกิดบอกว่าก็ผมเคยติดโควิดสิบเก้ามาแล้ว
ติดมารอบหนึ่งเมื่อเดือนเมษายนรักษาจนหายแล้ว

เพื่อนมาจากสมุทรสาครอีกต่างหาก

ก็ควบคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดนะคะ
เพราะว่ามียาเสพติดที่บ้านที่จัดงานด้วยนะคะ

ก็มีการดำเนินคดีในเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วย
ควบคุมตัวไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยค่ะ

ไม่จัดงานวันเกิดมันจะเป็นยังไง
แล้วเจ้าของวันเกิดก็อายุไม่ใช่น้อยแล้ว สามสิบเก้า ปี

ปีนี้งดสักปีคงไม่น่าจะเป็นอะไร

กลัวว่าปีต่อไปจะไม่ค่อยได้จัดหรือไง